ช่วงนี้ก็ปลายปีแล้วหลายหน่วยงานหลายองค์กร
ก็จะมีกิจกรรม จับฉลากกัน เลี้ยงปาร์ตี้กัน ค่ะ ครับ
ตำรวจเขาก็มีค่ะมีตำรวจที่สพแหลมชะบังคุณผู้ชม
เขาก็จับฉลากเหมือนกันหลายคนวิพากษ์วิจารณ์
เอาตำรวจจับฉลากจะเป็นพนักงานสอบสวนเหรอ

ผู้กำกับสพแหลมชะบังออกมาชี้แจงแล้วว่า
จับฉลากเนี่ยก็จับฉลากมอบของขวัญปีใหม่ให้กับตำรวจชั้นดีนั่นแหละ
ไม่ใช่เรื่องของการจับฉลากเพื่อไปเป็นพนักงานสอบสวน

ไม่มีใครอยากได้รับตำแหน่งนี้ ก็นี่ไง
คำสั่งใหม่ของคอสชบอกว่าตำแหน่งนี้เนี่ยคือ
มันจะไม่ได้พวกค่าตอบแทนค่าพิเศษอะไรและตำรวจระดับรองสารวัตรก็

สอบสวนเขามีอยู่แล้วอันนี้คือจับฉลาก
มอบของขวัญให้ ไปดูคลิปกันค่ะ คนละเรื่อง ครับ เดี๋ยวขั้นตอนที่เราจะมอบรางวัลให้แล้วนะกับผู้ที่ทำงานดีเด่นในรอบปีนะครับที่สายงานป้องกันปราบปรามที่รองผู้กำกับเขากำกับดูแลควบคุมพวกเรา
นะครับ ผมก็จะมอบรางวัลให้พวกเราเป็นขวัญ
และกำลังใจนะครับนะก็ต้องขอบคุณที่ประยูนได้รางวัลนะครับอ่าคนแรก
อะเนี่ยชัดเจนนะเป็นคลิปมอบของขวัญ
มอบกระเช้า ในช่วงของปีใหม่
ให้กับคนที่ทำผลงานมาเป็นอย่างดี เนี่ยค่ะ ครับ
เป็นเรื่องราวของตำรวจสพแหลมชะบังจังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเรื่องที่จะต้องจับฉลาก
ตำรวจให้ไปทำหน้าที่พนักงานสอบสวน

แล้วก็ตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งงานที่ละเอียดด้วยนะ
ต้องอาศัยความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสำนวน
จะส่งฟ้องไม่ฟ้องก็อยู่ที่ระดับพนักงานสอบสวนนี่แหละ

ด้านพันธบทเอกปรีชาสมสถานผู้กำกับการสภ.แหลมฉบัง
บอกว่าคลิปนี้เป็นการจับฉลากมอบของขวัญตอบแทน
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสภแหลมฉบัง
ที่ทำหน้าที่ดีเยี่ยมเป็นการให้กำลังใจด้วยนะคะ
ไม่ใช่เรื่องของการจับฉลากเพื่อไปทำหน้าที่อย่างที่มีข่าวปรากฏไป
ซึ่งวันนั้นค่ะรองผู้กำกับการป้องกันและปราบราม
ควบคุมกำกับดูแลงานด้านการอำนวยการ
งานป้องกันการปราบรามและงานด้านจราจร
ก็ได้เข้ามาให้คำปรึกษาหารือ
แล้วก็มามอบขวัญกำลังใจให้กับตำรวจดีเด่นทั้งเก้านายด้วยค่ะ
ในในความปกครองและดูแลของท่านรองผู้กำกับปอนะครับมาโดยตลอดเพื่อขวัญและกำลังใจ
ส่วนเรื่องของตำแหน่งพนักงานสอบสวนนั้นนะคะ
ก็มีนายตำรวจระดับรองสารวัตรที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดเนี่ย
สมัครใจไปเป็นพนักงานสอบสวน
แล้วก็ทำรายงานให้ตำรวจภูทรชนบุรีต้นสังกัดทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้มีการจับฉลากแต่อย่างใดนะคะ
ครับข่าวที่แล้วที่เป็นข่าวออกมาที่ว่าเกี่ยงกันจับฉลาก
เพื่อไม่อยากเป็นพนักงานสอบสวนอันนั้นที่สพแกลงจังหวัดระยอง

เนี่ยเพราะว่ามีตำรวจสองนายเนี่ยไปอบรมที่ภาคสอง
ก็เลยต้องมีการวีดีโอคอลแล้วก็จับฉลากกันให้เห็นว่า

เดี๋ยวนี้ ต้องมีหลักฐาน นะครับแต่ทีนี้สภ.อื่นเขาก็กลัวไง
เดี๋ยวจับของขวัญเดี๋ยวเลี้ยงอะไร
เดี๋ยวหาว่ามาจับ ฉลาก เป็นพนักงานสอบสวนอีกนะ ครับ เออ เดี๋ยวเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ ค่ะ